พอเมื่อเช้านี้นะคะไปถามอาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์ในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา

ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่ากรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอ
ว่าระหว่างที่มีการยื่นเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลแล้ว
แล้วยังไม่ได้มีผลการวินิจฉัยออกมาเนี่ย
อยากให้ทางสภาชะลอการโหวตนายกออกไปก่อน
เพราะว่ากลัวไงเกิดสมมุติว่าสารรัฐธรรมนูลพิจารณาออกมาแล้ว

ซึ่งทางอาจารย์วันนอเองก็มอบหมายให้กับฝ่ายกฎหมาย
แล้วก็ฝ่ายประสานงานของสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ย
พิจารณาเพื่อเสนอต่อประธานสภาต่อไป
รอดูค่ะคุณผู้ชมบ่ายสองวันนี้เนี่ยนะคะ
คณะทำงานเขาจะเสนอรายงานการพิจารณาเรื่องนี้
ว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรต่อ
ต้องฟังข้อพิจารณาแล้วก็ข้อเสนอแนะจากคณะทำงานก่อน
รวมถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยวิปสามฝ่ายเขานัดหมายกันไว้แล้ว
จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับการประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันโหวตนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
เพราะว่าตัวประธานสภาเองก็ต้องฟังข้อมูลจากฝ่ายต่างให้ครบถ้
คือตอนนี้มีสองทางเลือกแหละฮะก็ต้องรอสารรัฐธรรมนูญฮะ
ถ้ารับไว้สภาก็ต้องหยุดไปก่อน

แต่ถ้าไม่รับก็ต้องพิจารณาต้องมาคุยกันในวิปในรัฐสภา

สิบเจ็ด ไหมอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะ